พาไปทานปูนากันต่อเลยที่เมืองสองแควร์พิศนุโลกตอนนี้
ปูนาออกมาเต็มนาและชาวบ้านก็เก็บมาขายกันในตลาดนะคะ
มีทั้งปูนาธรรมดาปูนาสดปูนาดองแล้วก็ปูนาต้มค่ะ ครับ
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดเทศบาลหนึ่งตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิศนุโลกนะคะ
เรียกกันว่าตลาดใต้เนี่ยเขาพาเขานำปูนาออกมาวางขายกันคึกคัก
มีทั้งแบบสดหรือว่าที่ปรุงสำเร็จเป็นอาหารก็มีนะคะ

ใช่ค่ะปูนาไม่ได้หามาจากที่ไหนเพราะว่าชาวนานำมาส่งขาย
ช่วงนี้ตามไร่ตามนามีปูนาออกมาจำนวนมากนะคะ
ซึ่งปูนาถือว่าเป็นศัตรูกับต้นข้าว
ทำให้ชาวนาทั้งเขตอำเภอเมืองพิษณุโลกอำเภอบางระกำแล้วก็อำเภอพรหมพิราม
รวมทั้งอำเภอวังทองพากันจับปูนามาขายในตลาดนะคะ
ซึ่งรับประกันว่าปูนาที่จับได้ปลอดสารเคมีแน่นอนค่ะ
ส่วนเมนูยอดฮิตปูนาต้มถุงละยี่สิบบาท

ปูนาดองถุงละยี่สิบบาทเช่นกัน
นอกจากนี้มีอีกหลากหลายเมนูจากปูนาให้เลือก
ไม่ว่าจะเป็นหลนปูนาปูนาชุบแป้งทอด
ยำปูนาเห็นภาพไปแล้วแล้วก็ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู
นี่หลนปู โอ้หลนปูน่ากินนะ รู้ล่ะว่ากลืนน้ำลาย ที่ เงียบ ที่เงียบๆอยู่เนี่ยคือกลืนน้ำลายสักนิดหนึ่งนะครับพูดไม่ทัน นั่ง นิ่ง ๆค่ะ